กว่าจะมาเป็นน้ำพริกมินิรุ่งเจริญในทุกวันนี้นะคะ
กำเนิดมาจากแผงน้ำพริกในตลาดสำโรงเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเหรอ
ค่ะใช่ ใช่ไหม ต้องไม่ใช่รุ่นคุณ เลย ใช่ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
คือคือตัวผมเองเกิดมาก็ คุณพ่อทำอยู่แล้วค่ะ
น้ำพริกขายตลาดนี่หมายความว่าเหมือนกับที่เราเห็นกันใช่ไหมฮะ
ที่เป็นน้ำพริกแล้วก็จะพูนพูน แล้วก็ ค่ะ น้ำพริก ใช่ไหมคะ นี้เป็นกิโล
ใช่ครับพ่อทำค่ะแม่ขาย อ่า ตอนนั้นก็คือมีอยู่สาขาเดียว
ที่สำโรงที่เดียวครับก็ เรียกว่าเกิดมาก็เห็นแหละ ค่ะ
แม่ไปขายที่สำโลง ก็เอาเราไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
เวลาไปโรงเรียนกลับมาก็มาอยู่ที่ร้านกับแกอย่างเงี้ยครับ
ในตอนนั้นขายดีไหมครับ ไม่เท่าไหร่นะในความรู้สึกผมผมว่า
พอขายเลี้ยงชีพเขาได้ครับ ยุคนั้นมีกี่สูตรครับผม
จำได้ตอนแรกพ่อน่ะทำไว้ที่หกสูตร แล้วก็พัฒนาต่อยอดออกมายังไงบ้างคะ
เนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะครับ
พ่อก็เริ่มจากหกรสชาติก็เพิ่มเป็นรสชาติใหม่ใหม่อย่างนี้ครับ
ด้วยความที่แกขายมานานและรสชาติเป็นที่ชื่นชอบ
ก็มีฐานลูกค้ามากขึ้นเนี่ยก็ขายดีขึ้นเรื่อยครับ

ก็เริ่มเช่าบ้านหลังใหญ่ขึ้น
หลังจากนั้นก็เริ่มซื้อบ้านหลังที่หนึ่ง

แสดงว่าระหว่างนั้นเราไม่ได้แค่ขายปลีกใช่ไหมคะ

ใช่ครับการส่งก็เป็นคนมารับจากหน้าร้านไป

ที่เริ่มขายดีเริ่มเป็นที่รู้จักในตลาดเนี่ย

หมายถึงว่าชื่อแบรนด์เราหรือชื่อร้าน ผม ชื่อร้าน
จะเข้าไปตลาดสำโรงเนี่ยอยากจะไปกินน้ำพริกเนี่ยซื้อเนี่ย

ถ้าเป็นตอนช่วงแรกเลยไม่มีชื่อก็ขายกันเอง
มาตอนหลังหลังหน่อยครับ พ่อเขาจะตั้งชื่อไว้ว่าชื่อน้ำพริกรุ่งเจริญไว้อยู่แล้ว
แต่ไม่มีโลโก้ก็เป็นป้ายร้านแล้วเขียนว่ารุ่งเจริญ
แล้วตอนแรกเนี่ยคุณเอสบอกว่าคุณพ่อจะเลิกทำแล้ว แล้วทำไมคุณเอสถึงจะสานต่อธุรกิจคุณพ่อ ครับ
เริ่มต้นเลยจริงไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าพอเราโตมาเนี่ยเราเห็นว่ามันเหนื่อยอะครับ
อย่างแม่ขายเนี่ยแม่ขายตั้งแต่ประมาณตีสองตีสามนี่ตั้งร้านแล้วนะ
แล้วก็ประมาณสักสิบโมงก็เลิกสายปิดอย่างพ่อเนี่ยก็ต้องอยู่กับพริกอะครับ
มันร้อนนะครับมันแสบมันเหมือนกับพริกอะมันต้องเคี่ยวต้องบด
เราก็เห็นภาพแบบนี้มาตลอดเราก็รู้สึกว่า แหมมันมัน มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อย
แต่ว่าเราก็ขายดีนะทำไมเราถึงไม่จ้างคนอื่นให้มาทำให้เราอย่างนี้ค่ะ
ก็มีคนช่วยครับแต่พ่อเนี่ยจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือ

อย่างแรกเลยเนี่ยคือพอเราโตมากับธุรกิจน้ำพริกเนี่ย
เราก็ซึมซับว่าพ่อเขาทำมาเนี่ยมันแบบมีแต่คนชอบ

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็เหมือนกับเราเรียนจบพอดีหนึ่ง
เราเองก็อยากทำธุรกิจครับแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จะทำอะไรดี
ก็เหมือนกับอยากจะพิสูจน์ตัวเราเอง
แล้วที่สำคัญก็คือคุณพ่อบอกว่า

มันก็ คึกเขิมขึ้นมาเลยนะคะกำลังใจมา
ตอนนั้นที่บอกเรียนจบนี่เรียนด้านไหนมาครับ
เรียนการตลาดครับ เรียนจบมาแล้วก็มาทางทางนี้พอดีเหมือนกันครับ อ่า
หลังจากสารต่อของคุณพ่อมาแล้วก็เริ่มทำทดลองน้ำพริกด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
ยังไม่ทันได้เรียนรู้จากคุณพ่อทั้งหมด
คุณพ่อก็แบบ เสียชีวิตก่อนใช่ครับ
คือพ่อได้เข้ามาดูน่าจะครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
แล้วก็หลังจากนั้นแกก็เสียชีวิตเนื่องจากแกเป็นโรคหัวใจนะครับ
ก่อนคุณพ่อจะเสียชีวิตคุณพ่อทิ้งให้ก็คือสูตรน้ำพริกแล้ว

ส่วนคุณเอสเองก็ได้พัฒนาขึ้นมา จนโอท็อป ครับ
ใช่ครับก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีโครงการโอท็อปเกิดขึ้นด้วยนะครับ ครับ
เราก็เห็นช่องทางว่าเออน่าจะเอาธุรกิจเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มของโอท็อป
เพราะว่าเพื่อจะเหมือนกับได้ให้หน่วยงานรัฐได้สนับสนุนด้วยอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนั้นก็ได้พวกได้ไปร่วมโครงการเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ให้มันแบบได้มาตรฐานขึ้นก็ต้องมีเรื่องของออยมีเรื่องมาตรฐานต่างเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
เราก็เข้าไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้มันได้มาตรฐานตามนั้นนะครับ
แต่ถามว่ายากไหมก็ต้องบอกสำหรับเราตอนนั้นก็ยากเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามันก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยอย่างนี้ครับ
แล้วตอนนั้นมีแพ็คเกจจิ้งอะไรต่างหรือยังคะ
ยังไม่มีตอนแรกเลยแล้วตอนหลังก็มาทำเป็นกระปุกเหมือนทั่วไป

ใช่กระปุกของฝาเกียวอะไรอย่างนี้ครับ
เขาเอาไปขายมันก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็อย่างน้อยเราก็พัฒนาขึ้นมามีกระปุกมีแพ็คเกจจิ้งแบบเขาอย่างนี้ครับ
ช่วงแรกแรกเนี่ยมีลูกค้าบ่นไหมครับไม่เหมือนเดิมเลยนะ

เพราะว่าเราเรากินมาแต่เด็กครับเราจำ

ก็เห็นว่าราบรื่นเนี่ยแต่บางร้านเองก็ไม่อนุญาตให้คุณเอสวางสินค้าขายด้วยเหรอ
ใช่พอเราขายเองมันเหนื่อยอะครับ
มันก็เลยแบบเอาไปส่งตามร้านค้าบ้างอย่างนี้ครับ
ทีนี้เราก็เลยทำน้ำพริกของเราใส่กระปุกติดฉลากให้เรียบร้อยครับ

แต่พอไปเสนอปุ๊บร้านเขาก็รับบ้างไม่รับบ้างครับ
ร้านรับก็ยังไม่จ่ายตังค์นะรอสามสิบวันนะเก็บตังค์ทีอย่างเงี้ยครับ
บางร้านไปเสนอปุ๊บเขาก็ปฏิเสธมาก่อนแล้ว
เพราะเขาบอกในร้านเขามีแต่ยี่ห้อดังทั้งนั้นเลย
ยี่ห้อใหม่จะไปสู้อะไรเขาอย่างนี้ครับ

ว่าจุดตรงนี้เองค่ะที่ทำให้เกิดเป็นการเปลี่ยนแพ็คเกจจิ้ง
เปลี่ยนเป็นมินิ ขึ้นมาใช่ไหมคะใช่ใช่
ก็เลยมานั่งคิดว่าเราจะปรับเปลี่ยนแพ็คเกจจิ้งยังไง

ก็เลยมานั่งคิดก่อนว่าเออน้ำพริกเราเนี่ย

คนไทยก็ทานข้าวทานน้ำพริกอยู่แล้วเนี่ย
น้ำพริกมันน่าจะกินได้ทุกมื้อกินได้ทุกที่อะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าเออน้ำพริกมันน่าจะเป็นอะไรที่ทานพอดีมือ
แล้วก็พอดีไปกินไก่ทอดเจ้าดัง

แล้วก็เห็นว่าไอ้ถ้วยแบบนี้มันน่าจะเหมาะนะ
เพราะว่ามันพกพาสะดวกมันดูทันสมัย

เอากลับมาบ้านเอากลับมาแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็
เอาน้ำพริกเราเนี่ยมาลองใส่ดู
ว่าใส่ปริมาณนี้มันโอเคไหมมันพอดีไหม
ปรากฏว่าพอดีนะแล้วมันก็ดูแบบทันสมัยขึ้นนะ
ดูแล้วมันน่าจะตอบโจทย์ ได้ไอเดียเลย

ถึงจะเป็นถ้วยไซส์มินิแบบนี้นะครับ

กว่าจะผลิตออกมาเป็นไซส์อย่างนี้ที่ใช้เวลาเป็นปีเลย

และเราจะต้องมีพวกเครื่องจักรมีพวกซัพพายเออร์ที่จะทำถ้วยให้เรา

ด้วยความที่ยังไม่มีใครทำเป็นน้ำพริกลักษณะแบบนี้เนี่ย

ดูว่าเราจะสามารถที่จะเอามาใช้ได้นะ

ซึ่งตอนแรกไปดูนี่ก็แบบเครื่องหนึ่งหลักล้าน

แต่ว่าเราอยากทำเราก็ไปขนขวายหาบริษัทที่เขารับทำอย่างนี้

ถึงจะมีเจ้าที่ทำเนี่ยบางทีก็ทำได้ออกมาไม่เหมือน

อยู่วันหนึ่งเนี่ยผมไปงานแสดงสินค้า
เราก็มีถ้วยแบบลักษณะที่เราอยากจะได้เลย

ให้กับไก่ทอดเจ้าดังนี่แหละนี่แหละ
ไก่ทอดเจ้าดังเนี่ยสั่งเดือนหนึ่งเป็นสิบล้านถ้วยเลยนะ

ตอนนั้นยังไม่มีออเดอร์ไม่มีอะไรเลยครับ
เราก็เลยเข้าไปคุยกับเซลล์เขาแล้วบอกว่า
พี่พอจะแบ่งไอ้ที่ส่งให้เขาให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าได้แต่ว่ามันก็ต้องสองแสนถ้วยนะ

และแอบเห็นว่าโลโก้เนี่ยจะเป็นพ่อครัวทำอาหารนะคะ

ก็จริงโลโก้นี่เป็นโลโก้คุณพ่อเลยเป็นรูปคุณพ่อเลยว่างั้นเถอะครับ

เห็นบอกว่าพอเปลี่ยนมาเป็นไซส์มินิแล้วพลิกชีวิตขายดีมาก
มันก็ไม่เปลี่ยนซะทีเดียวครับ เพราะว่า ค่อยๆสองปี

ว่าเฮ้ยเนี่ยมันต้องโดนตลาดได้ มันต้องขายได้อย่างเงี้ยครับ ครับ
ผมก็เอาไปส่งตามร้านค้าต่าง
ทีนี้พอไปส่งตามร้านค้าต่างไอ้ที่เคยปฏิเสธไม่มี
คือเอาให้ดีแบบนี้เอามาลงไว้เลยอะไรอย่างนี้
แต่ของเขาจะเป็นแบบเครดิตบ้างฝากขายบ้าง
แต่ก็อย่างน้อยเขาบอกไอ้แพ็คเกจจิ้งแบบนี้ไม่มี

เราก็ฝากวางไว้อย่างเช่นร้านขายของฝากแถวสายเอเชียอย่างเงี้ย
เราก็ไปฝากพอไปฝากไว้ช่วงนั้นจำได้ว่าเป็นช่วงปีใหม่พอดี
เราก็คิดว่าคนเนี่ยต้องซื้อฝากเป็นของฝากแน่นอน
พอปีใหม่ไปแล้วปุ๊บผมก็กลับไปดู

ขายไม่ได้เลยครับขายไม่ได้เลย
ไปร้านค้าเขาบอกว่ามันก็มีคนหยิบนะคนนั้นแต่เขาไม่ซื้ออย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเพิ่งปีใหม่เดี๋ยวเรารอหลังสงการละกัน
วางไว้หน่อยละกันครับเดี๋ยวหลังสงการน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

มันแทบจะเท่าเดิมอะมามาเท่าไหนก็เท่านั้น
งั้นแปลว่าทำไมช่วงนั้นถึงเจาะไปที่
อะเดี๋ยววางตามร้านขายของฝากดีกว่าน่าจะดี
เพราะตอนนั้นเราคิดว่าเนี่ยน้ำพริกเนี่ยมันเป็นช่วงปีใหม่
หรือเป็นช่วงที่แบบคนเข้ามาซื้อของฝากเนี่ย

พอหลังจากที่ร้านค้าเขาบอกมันขายไม่ได้

ก็นั่งคิดกันว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างนี้ครับ

โอ้โหแบบว่ามากมายขายไม่ได้เลย

ทำไมอะไรทำให้คุณเอสรู้สึกว่า

ก็เอาในกรุงเทพกันก็แล้วกันอะไรอย่างนี้ครับ.

มันตอบโจทย์กับคนเมืองนะอะไรอย่างนี้

เพราะมันเป็นความสะดวกสบายครับก็ทานพอดีมื้อแบบไม่เหลือทิ้งอย่างนี้แหละ
ซื้อสามสิบบาทได้รสชาติเดียวมาซื้อของเราสามสิบบาทได้สี่ห้ารสชาติ
ด้วยความโดดเด่นของแพ็คเกจนะคะที่เป็นมินินี่
เห็นว่าไปเตะตาคอลัมนิตเลยมีการเอาไปลงข่าวหนังสือพิมพ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับเขาก็ช่วยให้เราแบบเป็นที่รู้จักมากขึ้น
พอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยสินค้าก็เริ่มขายดีขึ้นครับ
แล้วก็นอกจากจะไปเข้าตามห้างแล้วเนี่ยผมก็จะไปออกบูธด้วยอย่างนี้ครับ

แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมไปออกบูธที่งานโอท็อปที่เมืองทอง
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาครับผม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นจัดซื้อของ
เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้เขาติดต่อเรามาเอง
ใช่เขาติดต่อเรามาเองก็ถือว่าเป็นจุดพลิกเหมือนกัน
เพราะทำให้เรารู้ว่าโอกาสมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่เราเป็นธุรกิจเล็ก
เขาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างเขาก็ลดให้เรานะ
แล้วก็พาเราเนี่ยเอาไปปรับปรุงพัฒนาให้ได้มาตรฐาน

แล้วพอสินค้ามันเข้าเซเว่นไปเนี่ยยอดขายมันกระโดดเลย
เห็นว่ามันทะลุเป็นหลักสิบล้านใช่ใช่ครับ
ช่วงนั้นก็มีเป็นช่วงที่ถ้าผมจะเป็นช่วงน้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพ อ๋อปีห้าสี่
เราก็โชคดีที่เราไม่กระทบพอเราไม่กระทบยอดขายก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น
เพราะว่าคนสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ยเพื่อไปบริจาคเยอะครับ ใช่
ก็ทำให้น้ำพริกมินิรุ่งเจริญก็บางคนก็จะบอกน้ำพริกที่ดังในช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็น้ำพริกรุ่งเจริญนะคะคือเรียกได้ว่าเป็นผู้มาก่อนการ
ด้วยความที่เราก็พยายามจะหาทางให้ทำยังไงให้สินค้าเราขายดีขึ้น
แล้วพอเขาส่งเมลมาเนี่ยเราไปเลื่อนดูมันก็จะมีอีเมลคนอื่นตามมาเป็น พวน เลยอย่างเงี้ยครับเต็มไปหมดเลย
ผมก็คิดเอ๊ะเราน่าจะก๊อปอีเมลพวกนี้
หรือว่าน้ำพริกเรามีรสชาติอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
เราควรจะใส่เรื่องราวของเราแล้วก็ส่งเมลกลับไป
Forward ปั๊บไปที่อีเมลต่างในนั้น

สั่งซื้อเลยน้ำพริกคุณเออน่าสนใจนะ
เราก็เลยรู้ว่าเฮ้ยออนไลน์มันก็ได้ผลนี่อะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าคนดูนะคะอยากจะชิมความอร่อยนะคะ

ตอนนี้สินค้าเรามีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
แฟมิลี่มาร์ทนะครับ Lawson นะครับแม็กแวลู นะครับบิ๊กซี จิฟฟี่นะครับ ซี พี เฟสมาร์ท เยอะมาก
มีออนไลน์ด้วยที่ Shopee นะครับลาซาด้านะครับเจดี
คลุม เลย ค่ะ เรียกว่าทุกที่ ทุกที่
ไปที่ไหนก็เจอเอาจริงตอนนี้เดินไปที่ไหนก็เจอ

แต่ว่าคุณเอสก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนาเพราะทำอะไรเพิ่ม
เราก็เริ่มทำสินค้าแตกลายเป็นเรื่องของสแนค
แล้วก็เอาเครื่องปรุงต่างไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหอมเนี่ย
ที่มันทอดสำเร็จเจียวสำเร็จแล้วเนี่ยเอามาบรรจุใส่กระปุก

นะครับ จะทำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เทเปิดใส่เลย

เส้นทางธุรกิจของน้ำพริกรุ่งเจริญนะครับ
เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการไม่หยุดพัฒนานะครับ
ต่อยอดจากกิจการแผงน้ำพริกในตลาดสดธรรมดาเลยนะครับ
จนกลายเป็นธุรกิจโรงงานน้ำพริกร้อยล้านนะครับ
คุณเอสนะฮะฝากข้อคิดเคล็ดลับถึงคนที่อยากทำธุรกิจแบบคุณเอสบ้างครับ
ผมเชื่อว่าการทำธุรกิจเนี่ยเรามีสินค้าอะไรเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่สำคัญสุดคือการที่เราต่อยอดพัฒนาจากสิ่งที่เรามี
เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็รักในสิ่งที่เราทำ
มีความอดทนผมเชื่อว่าสำเร็จแน่นอน ค่ะ
มั่นใจนะคะว่าตอนนี้ถ้าคุณพ่อของคุณเอสยังอยู่นะคุณพ่อจะต้องแบบ
ปลื้มใจในลูกชายคนนี้แน่นอนนะคะที่ไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย
คุณเอสอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะที่แบบเราประสบความสำเร็จได้ถึงทุกวันนี้
ถ้าแกรับรู้เนอะเราก็อยากจะบอกแกว่าในสิ่งที่แกเชื่อมั่นเราเนี่ยครับ
วันนี้เราทำได้น้ำพริกที่พ่อสร้างมาที่เหนื่อยมาเนี่ยวันนี้มันเป็นที่ยอมรับนะครับ
มันเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือลูกได้อย่างนี้ครับก็อยากให้พ่อภูมิใจในสิ่งนี้ครับ
และในวันนี้คุณพ่อก็ภูมิใจในตัวคุณเอสมากแน่นอนนะคะสำหรับการรับช่วงต่อกิจการของครอบครัว
รุ่นที่สองเนี่ยต้องรักษาในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานต่างเอาไว้เพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้ก็คือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยด้วย
และธรรมดาครับธุรกิจย่อมต้องมีคู่แข่งนะครับเราต้องพัฒนาสินค้าของเรานะครับให้มีความแตกต่างถึงจะเติบโตต่อไปได้ครับ
ใช่ค่ะอย่างคุณเอสนะคะที่รับกิจการน้ำพริกมาจากคุณพ่อก็เอามาพัฒนาต่อยอดนะคะจนสร้างตำนานน้ำพริกมินิร้อยล้านได้ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณเอสธนวัฒน์จากน้ำพริกรุ่งเจริญนะคะขอบคุณมากมากสำหรับไอเดียดี

ไม่แน่ว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้
เรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็นแบบนี้ค่ะ
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

สวัสดีค่ะ